โรงพักเก่าแก่ เก้าสิบเก้า ปีคุณ

เก่าแก่ เก้าสิบเก้า ปีมีเสาตก น้ำมันอยู่ตรงนี้ ค่ะ
ชี้ให้เห็นเสาไม้ตะเคียนตกน้ำมัน
แต่มองแทบไม่เห็นเสาเพราะมีผ้าแพร่เจ็ดสีผูกไว้เรียบร้อย
เขาบอกว่าคนที่ถูกเท่านั้นนะคะสำหรับถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
ถึงจะมาผูกไว้งั้นดูเอาเองว่า ศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ศักดิ์
ไว้แค่ไหนนะฮะแล้วก็มีการนำชุดไทยมาถวาย
เขาบอกว่าเป็นเจ้าแม่สร้อยทองโอ้โหเขาบอกอย่างนี้เลยนะคุณ
ตำรวจเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดมีหน้าผู้หญิงคนหนึ่งโผล่เข้ากล้อง
เดี๋ยวก็โผล่ออกไปเดี๋ยวก็โผล่เข้ามาออกไปเข้าเข้าออกออกเนี้ยแต่ไม่มีคน
เห็นในกล้องวงจรปิดเลยเหรอเห็นในกล้องวงจรปิด
ใส่เสื้อขาวผมยาว ผู้ต้องหาบอกว่าภาวะอยู่กันไม่ค่อยได้นะ สนบางโพ
เป็นสอนอเก่าแก่แล้วก็เป็นเรื่องของความเชื่อก็มีประชาชนบางส่วนนะ
ขึ้นไปกราบไหว้ไม่ได้ขึ้นไปแจ้งความนะ
บ้างบอกหน่อยวันนี้วันที่สิบสามมีนาคมแล้ว อีกสามวันเหรอ?
บอกเข้ามาหน้าจอตรงนี้ก็ได้เลยนะครับ